สวัสดีครับ ได้เวลามาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยง สวัสดีค่ะ
อยู่กับเราสองคนและทีมงานไทยรัฐทีวีเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมทัศนัยโค้ดทองและคุณสุภัสรามหาคามินครับ
ชัดข่าวเที่ยงยังคงรับชมผ่าน สาม ช่องทางนะคะ ช่องทางแรกช่อง สามสิบสอง ไทยรัฐทีวี
เชิญชวนคุณผู้ชมส่งข้อความเข้ามานะคะถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็วค่ะ ครับวันนี้เรามาเริ่มกันที่บรรยากาศของประสบกนิกรไทยทั่วทั้งประเทศครับ
ร่วมใจกันสวดมนต์ถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ทรงหายจากพระอาการประชวรมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ
บรรยากาศที่ศาลาสาไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง หลังจากที่สำนักพระราชวังได้เปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไป
ได้ร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ทรงมีพระพลนามัยสมบูรณ์แข็งแรง
พร้อมทั้งนำใจกันดอกไม้และสิ่งของต่างมาทุนกล้าวทุนกระหม่อมถวายอย่างต่อเนื่องอาทิ
สภานิติบัญญัติแห่งชาติสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
เลขาธิการสภาพผู้แทนราชดรสำนักงานอายการสูงสุด
กองพลทหารราบที่ สาม ค่ายสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา วิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ต
ทางนี้ทางสำนักพระราชวังได้เปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปร่วมลงนามถวายพระพร
ที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง
ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ และขอความร่วมมือให้ประชาชนที่จะมาร่วมลงนามแต่งกายด้วยชุดสุภาพครับ
ส่วนที่ลานอนุสวรีครูบาศรีวิชัยทางขึ้นดอยสุเทพตัวเมืองเชียงใหม่
ประชาชนนำดอกดาวเรืองสีเหลืองไปถวายแด่อนุสวรีครูบาศรีวิชัย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็วค่ะ
ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรที่วัดนาควัชรโสพลเป็นวันที่สอง
โดยมีพระภิกษุสงฆ์นำสวดมนต์บทสวดโพชังคปริตสามจบ
สวดบทพุทธชัยมงคลคาถาและนั่งสมาธิอธิษฐานจิตเป็นเวลา สามสิบ นาทีค่ะ
ส่วนที่จังหวัดบุรีรำนะคะประชาชนพร้อมใจกันแต่งชุดขาว
เข้าวัดทำบุญถวายพระตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ที่วัดป่าเขาน้อยตำบลเสม็ด
พร้อมร่วมกันสวดมนต์ขอพรให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
หายจากพระอาการประชวนมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง
เป็นร่มโพร่มใสของประสบกนิกรชาวไทยยิ่งยืนนานตลอดไป
ทางภาคใต้ที่จังหวัดสตูนนายพัทรพลรัตนพิเชษฐชัย
ผู้ว่าราชการจังหวัดพลตำรวจตรีทัศน์ธงศักดิ์ผู้พันทัศน์ศรี
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดและข้าราชการตำรวจกว่าหนึ่งร้อยนาย
ร่วมสวดมนต์บทโชธโภชชังคปริศเก้าสิบจบถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสตูนเพื่อถวายความจงรักภักดี
ให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงหายจากพระอาการประชวน
และมีพระพระนามัยสมบูรณ์แข็งแรงโดยเร็วครับ
ปิดท้ายกันที่นายชุติพงศ์แซ่เต็งอายุ ยี่สิบสี่ ปี เดินทางมาถึงจังหวัดกระบี่แล้ว
หลังเดินทางมาจากบ้านเกิดของตนเองนะครับจากตำบลชุมแสงสงครามอำเภอบางระกำ
จังหวัดพิศนุโลกโดยตั้งใจเดินเท้าเพื่อเทิดพระเกียรติสี่ภาค
ของประเทศไทยให้ครบทุกภาคและจะไปลงนามถวายพระพรที่โรงพยาบาลสิริราชวันที่ห้าธันวาคมนี้ครับ